แล้วก็นึกถึงนางเอกซุปตาบ้านเราอีกหลายคนเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เคยสงสัยกันไหมคะว่าเอ๊ะกว่าที่พวกเขาและเธอจะมาโด่งดังกันแบบทุกวันนี้
เขาเคยทำงานหรือว่าทำอาชีพอื่นก่อนจะมาเป็นดารากันไหมนะคะ
สาวยิ้มสวยคนนี้เลยนะคะเชื่อเลยว่าสองสามปีที่ผ่านมานี้นะคุณผู้ชม
ชื่อของเบลล่าเนี่ยขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอตจริงไม่ว่าเบลเนี่ยจะทำอะไรก็ดัง
ก็ปังไปหมดนะแต่กว่าจะมาเป็นเบลล่านางเอกสาวสวยชื่อดังนะคะ
ในที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะเขามีอาชีพก่อนหน้านี้
ก่อนจะเข้าสู่วงการบันเทิงนะฮะคือเบลล่าเนี่ยเคยไปทำงาน
คือช่วงปิดเทอมเนี่ยเห็นไหมน่ารักเลยยืนยิ้มหวาน
แบบนี้นะคะภาพนี้นะคะถูกนำมาเผยแพร่ออกสื่อ
เป็นคนที่ขยันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องเยาวชน

ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะและนางเอกคนต่อมาก็คือ

กระจุกกระจิ๊กก่อนจะดังนะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่เชื่อว่าหลายคนทายไม่ถูกแน่นอน

อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม

เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการนานแล้ว
คุณผู้ชมบอกว่าสมัยตอนเรียนมัธยมเนี่ย
ที่โรงเรียนดัดดารุณีที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ก็ช่วยที่บ้านขายลูกชิ้นทอดนิดหน่อยช่วงปิดเทอมค่ะ

มีหนุ่มแวะเวียนมาช่วยกันอุดหนุนตลอดค่ะ
พร้อมกับมาหยอดคำหวานใส่แม่ค้าอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ

อาชีพที่พี่แอนทำก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง
เชื่อว่าหลายคนเดาไม่ถูกแต่ว่าหลายคนก็แอบรู้แล้ว
นั่นก็คืออาชีพสาวโรงงานนั่นเองจ้า
เรื่องนี้พี่แอนให้สัมภาษณ์ในรายการท้อกระเทยค่ะ
บอกว่าช่วงวัยรุ่นนะต้องทำงาน
หารายได้เพราะช่วงนั้นเนี่ยต้องหาเงินไปเรียนหนังสือนั่นเองนะจ๊ะ
หลายคนชื่นชมนะไปฟังเสียงพี่แอนจ้า

ก็คือเหมือนหารายได้ไงช่วงที่แบบว่าไม่มีเงินไปเรียนหนังสือ
ก็เลยแบบไปรับจ้างล้างจานก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยให้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
แล้วก็ไปรับจ้างแบบทำโรงงานขนมปัง
ไปรับจ้างแบบล้างขวดแบบล้างขวดเครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยแอนแล้ว
แอนก็ไม่ได้คิดว่านี่คือการลำบากค่ะ

ถ้าใครได้ติดตามข่าวเนี่ยพี่แอนเขาก็ตั้งแต่ขายพวงมาลัย
ทำนู่นทำนี่นะคะแล้วเขาไม่เคยปกปิดเลยนะ

แล้วแฟนก็ชื่นชมด้วยนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

มันก็ต้องผ่านความยากลำบากมาก่อน
เหมือนช่วงนี้เหมือนกันมันลำบากแค่ไหนก็ต้องผ่านไปให้ได้นะจ๊ะ